ช่วงนี้ปิดเทอมนะคะคุณผู้ชม
น้องหนูที่ว่างไม่รู้จะทำอะไร
คุณพ่อคุณแม่ก็จะมีกิจกรรมต่างหรือว่าพาไปท่องเที่ยวสถานที่ต่าง
รวมไปถึงกิจกรรมนี้น่าสนใจมาก
ผู้ปกครองเขาพาน้องไปฝึกทำตุง

ตุงตุงตุงตุงแช่ตุงแช่ตุงแช่
ว่าแล้วเชียวต้องออกมาเป็นแบบนี้จากปากคุณชนะนะคะ
แต่ว่าถ้าน้องหนูคนไหนไม่เคยเห็นตุง
ไปดูกันว่าวิธีทำเขาเป็นแบบไหนค่ะ

วัดสะอาดชัยศรีบ้านฝ่ายแตกหมู่สอง
ตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
เขามีการจัดกิจกรรมสอนทำตุง

โรงเรียนอนุบาลรัตนากาลสิน

ผู้สอนเนี่ยมาจากใครรู้ไหมคะบรรดาสวทั้งนั้นเลย
สวผู้สูงวัยโรงเรียนผู้สูงอายุ
ตำบลลำพานอำเภอจังหวัดกาลสินนี่แหละนะคะ
ส่วนบรรยากาศก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชม
น้องหนูตั้งใจทำกันมากเลย
ฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะ
ส่วนทางครูผู้สูงวัยนี้ก็สนุกสนานรื่นเริง
ฟ้อนรำไปด้วยสอนไปด้วยคุณเห็นไหม แล้วก็ตั้งใจถ่ายทอดวิชาความรู้ให้เด็กเต็มที่เลยค่ะ
เป็นผู้สูงวัยหัวใจเกินร้อยนะจ๊ะสอนไปออกลีลาไปมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะสนุกสนานกันไปนะคะ
ส่วนวิธีการทำไม่ยาก ใช้วัสดุพวกด้ายไหมพรมมาสานหรือว่าถักทอเข้าด้วยกัน ยังไง
ประดิษฐ์ประดอยเป็นรูปใยแมงมุมค่ะพันไปแบบนี้สี่มุมนะคะ
แล้วก็มีรูปสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมหรือว่าวงกลมก็มีเหมือนกัน
ทำไปหลายแบบจากนั้นก็นำมาห้อยแล้วก็ยึดโยงติดกันผูกกับเสาไม้ไผ่
ก็จะได้นี่ ตุงสวยๆเ ก๋ๆแบบนี้เอาไว้ประดับประดาตามถนนหนทางในช่วงวันงานบุญ อะไร อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานกระถิ่นงานอะไรต่างเอาไปใช้ได้เลยสวยงามมากนะคะ
ไปฟังเสียงทางผู้อำนวยการโรงเรียนที่เขาพาน้องมาทำกิจกรรมทำตุงกันหน่อย
สิ่งที่ได้เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในการทำตุงเนี่ยสิ่งที่ได้คือความอ่อนโยนของจิตใจฝึกความอดทนนะคะ
พัฒนากาฬสินธุ์นั้นเราให้ความสำคัญกับการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญค่ะ โอ้มันดีตรงนี้แหละ
ก็คือน้องนักเรียนเกิดเขา ว่างขึ้นมาแล้วไม่มีกิจกรรมอะไรทำ
ส่วนใหญ่ก็ต้องไปเล่นกงเล่นเกมติดมือถือ
เดี๋ยวนี้นะโซเชียลเล่นเยอะเกินไปก็ไม่ดีถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นแล้วโรงเรียนเขาก็เล็งเห็นความสำคัญ
นี่แหละช่วงว่างปิดเทอมแบบนี้ให้น้องหนูมาฝึกประดิษฐ์ประดอย
มันเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรม
แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านในสมัยก่อนด้วย

เคยฝึกทำนะอันที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม
มันจะต้องแบบพันไปทีละมุมแล้วก็ดึงแล้วก็พันแล้วก็ดึงอย่างนี้
สนุกดีคือเรารู้สึกว่าเราแบบมีสมาธิแล้วเราก็ตั้งใจมาก
พอเราเห็นผลงานตัวเองออกมามันสวยและเอาไปใช้งานได้จริง

นี่เป็นสิ่งที่ดีดีไม่ดีเป็นอาชีพได้ต่อไปอีกด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียสร้างสรรค์ในช่วงของกิจกรรมวันปิดเทอมของน้องๆนะคะ